ตกแต่งแยกออกมาประมาณยี่สิบล้านนะคุณนะ
แต่ต้องบอกว่าบ้านนี้จริงเขาไม่ได้แบบเป็นคนร่ำรวยเศรษฐีตั้งแต่ดั้งเดิม
อันนี้คือน้ำพักน้ำแรงการทำงานล้วนเลยนั่นเองนะ
เพราะว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจนะคะกว่าจะมีวันนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคุณ
เขาก็ขยันเก็บหอมรอมริบนะคะ
แต่เห็นหนุ่มเชนเนี่ยออกมาเผยตัวเลขเรื่องบ้านเรื่องทำธุรกิจชัดเจนขนาดนี้คุณ
มันก็มีคนบางกลุ่มมองว่าโอ้โหทำไมอวดรวยใช้เงินฟุ่มเฟือยกันจัง
แต่งานนี้หนุ่มเชนบอกเลยว่าไม่แคร์เพราะชีวิตลำบากมาเยอะเหมือนที่คุณบอกไว้
พอหาเงินได้ด้วยตัวเองก็อยากจะทุ่มกับบ้านในฝันของตัวเองแบบเต็มที่ไปเลย
ไปฟังเสียงหนุ่มเชนกันหน่อยค่ะ
เฉพาะงบตกแต่งก็ ยี่สิบห้า ล้าน
ไม่อยากให้เกินสองร้อยตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยหกสิบแหละ
เราทำงานหนักกว่าคนอื่นแล้วก็ ทุ่มเทมากครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่จะให้เป็นรางวัลชีวิตสักอันหนึ่งอะไรอย่างนี้

ผมว่ามันน่าจะเป็นความภูมิใจมากกว่านะ
คือคือถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราเจ๊งเนี่ยค่อยเครียด
แต่ในเมื่อวันนี้เราเหนื่อยเราเต็มที่กับมันแล้ว
เติบโตเราก็ควรจะบอกว่าเราเติบโต